เขาบอกตอนนี้สร้างรายได้อย่างดีเลยจ้า
ทางใต้ช่วงนี้ลงหาดค่ะ

มากันที่บริเวณหาดกาสิงนะคะ
อยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดเนี่ยจังหวัดสตูนนะคะ
เขาบอกว่าตรงนี้บริเวณชายหาดยาวไปจนถึงแหลมสนตำบลแหลมสนเลย
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนนะคะเขาเดินลงชายหาดไปหาหอยท้ายเผา
หอยท้ายเผาเนี่ยชาวบ้านเวลาหาเนี่ยเขาจะเดินหารู
หารูเล็กที่มันอยู่ติดกัน
ใช้เครื่องมืออย่างเสียมเนี่ยค่ะบางคนก็ใช้มีดนะเจาะเข้าไปในทราย
ทรายที่มันมีรูอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ารูแบบนี้คือรูของหอยท้ายเผา
แล้วหอยมันจะฝังตัวอยู่ลึกลงไปในพื้นทรายประมาณสักห้าถึงสิบเซนติเมตร
คุณดูนี่นี่ตัวใหญ่มาก
แต่คนที่จะหาได้มันต้องมีความชำนาญนะ
ใช่ชาวบ้านในพื้นที่อย่างคุณอำรีหมิดหรนนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเพิ่งจะลงหาหอยเนี่ยเป็นวันแรกใช้เวลาแป๊บเดียวครึ่ง
ชั่วโมงหาหอยไปขายได้กว่าสองร้อยบาทแล้วคุณ
เนื่องจากอะไรล่ะปีนี้มันมีมรสุมคลื่นลมแรงกว่าทุกปี
ก็เลยทำให้หอยมันโดนคลื่นซัดขึ้นมาอยู่บริเวณชายหาดเยอะ
เด็กก็หาเป็นคุณดูดิแล้วเด็กเขาชอบคือเด็กอะ
สมัยเราเด็กแค่เก็บเปลือกหอยได้ยังดีใจ

เสียบตัวเล็กใช่ไหมคะ
บางคนอย่างดิฉันอย่างนี้ไปเที่ยวอย่างนี้เก็บเปลือกหอยได้ก็ดีใจแล้ว
พอหาออกมาได้นะก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ากว่ายี่สิบราย
มารอซื้ออยู่ริมหาดเลยคุณดูดิ
สำหรับหอยนะคะถ้ารับซื้อหน้าหาดก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ

ใช่รายได้ดีอยู่
คุณดวงใจเจ๊สานะคะแม่ค้าที่มารับซื้อเนี่ย
เขาบอกว่าชาวบ้านจะมาหาหอยท้ายเผากันเยอะมาก
แต่ละคนก็หาได้มากน้อยขึ้นอยู่กับความสามารถนะ
คนที่หาเก่งเนี่ยบางคนเนี่ยได้วันหนึ่งเนี่ย

๔๓๒๒๐๐บาทต่อวัน

แต่ไม่กี่ตัวมันก็สร้างรายได้แล้วเพราะว่ากิโลหนึ่งสี่ร้อยอะ
ที่คุณบอกสามกิโลกรัมครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง

เงินหน่อเงินเต็มชายหาดแต่มันต้องอยู่ที่ความสามารถไง

ดูไปดูมาเหมือนมาเดินจงกรมเหมือนกันเนาะ ค่อยๆนะ ทุกคนเหมือนเดินพิจารณา ค่อยๆอ้าวขวาย่าง เออพิจารณา เออขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ เขาก็มาหาหอยเนี่ยเป็นการสร้างรายได้เห็นไหมเออดูดู อืมแต่บางคนบอกใช้มือนี่แหละ
มันจะอยู่ประมาณห้าถึงสิบเซนติเมตรมันไม่ได้ลึกมากไง
เราสามารถแบบล้วงไปดึงขึ้นมาได้